มาเริ่มกันที่ข่าวแซ่บข่าวแรกกันบ้างดีกว่านะคะ

ไม่ใช่แล้วแตงโมนิดาค่ะ
บอกเลยว่าเนื้อคู่เนี่ยไม่จำเป็นสำหรับเธอแล้วนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ค่ะเธอนั้นได้เตรียมที่จะอุปการะเด็กนะคะ
เอาไว้เนี่ยเพื่อที่เป็นบุตรบุญธรรม
แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นมาเป็นไปนั้นไปฟังจากเธอดีกว่าค่ะ

ไม่ต้องรอพรมลิขิตหาคู่ชีวิตเพื่อสร้างครอบครัวอบอุ่นให้อีกต่อไป
ประกาศผ่านสื่อว่าในอีกสามเดือนข้างหน้า
เตรียมรับอุปการะลูกสาวบุญธรรม
เพื่อเติมเต็มให้กับชีวิตตัวเองตามความตั้งใจเดิม
โดยได้รับความยินยอมจากแม่ของเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และยอมรับว่าหลังจากนี้คงต้องทำงานในวงการให้หนักมากขึ้น
เพื่อเลี้ยงดูทั้งลูกสาวบุญธรรมและแม่ของเด็ก

ก็ได้รับไฟเขียวจากคุณพ่อโสพล
ที่เห็นดีเห็นงามเตรียมตัวต้อนรับหลานสาวเต็มที่ค่ะ
นี้อีกประมาณสามเดือนลูกบุญธรรมก็จะมาแล้วค่ะ
เราก็ตั้งใจที่จะต้องเลี้ยงลูกแล้ว

คือเราจะรับเลี้ยงดูเขาเลยใช่ค่ะ

อย่างที่หลายคนรู้นะคะว่าอยากมีลูกมาก
แล้วก็อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้เราไม่ได้มีลูก
เพราะว่าสามีก็ไม่มี
แล้วก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เติมเต็ม
เพราะว่าคนสนิทเราเนี่ยมีน้อง
ทุกวันนี้ก็คิดทุกบาททุกสตางค์ว่า
เงินก้อนนี้จะเป็นส่วนไหนของบ้านที่จะต้องต่อเติมเพื่อลูกค่ะ
โมเชื่อว่าโมมีความพร้อมมาตั้งนานแล้ว

จริงแล้วเราก็จะอธิบายไปตามความเป็นจริงค่ะ
พ่อก็เตรียมตัวเหอะหลานเต็มที่แล้วค่ะ
ทุกคนในบ้านคือแบบพยายามจัดแจงทำตัวแบบเหมือนหลานจะมาพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนอดีตคนรักเก่าที่เพิ่งมีข่าวลือจากผู้ไม่หวังดี
ปล่อยข่าวลือว่าเธอนั้นถึงขั้นเอ่ยปากเกลียดโตโนภาคิน
สาวแตงโมย้ำชัดเจนว่าไม่เคยพูดจาแบบนั้นเด็ดขาด
แล้วก็ไม่ได้โกรธเครื่องคนกุข่าวนี้
เพราะถือเป็นวัฒนาจักรของข่าวบันเทิง
ยังมองโลกในแง่ดีว่าเมื่อก่อนเธอเจอกระแสข่าวหนักกว่านี้อีกค่ะ

รู้สึกโกรธไหมคะกับคนที่เขียนหรืออะไรอย่างนี้
โกรธเลยค่ะโมเข้าใจว่ามันเป็นกลไกของวัฒนาจักรของข่าวนะคะ
แล้วก็แค่อยากจะชี้แจงถึงความเป็นจริงเท่านั้นเอง
ตอนนี้ยังไม่ได้กระทบนะคะเพราะว่าออกมาอธิบายเร็ว
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ออกมาอธิบายเลยเนี่ย
อาจจะกระทบไปถึงคนที่ได้รับสาร
ทุกคนอาจจะคิดว่าโมแบบเป็นคนที่
เกลียด แค้นชิงชังมีความอาฆาตแค้นในใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตอนนี้รู้สึกว่ามันซากว่าแต่ก่อนเยอะเลย
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ ขยับทำอะไรก็ผิดไปตลอดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้ชีวิตสบายขึ้นเยอะมากเลยค่ะ